ผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบสองปีนะครับวันนี้เราไปคุยกับเธอมานะฮะ แต่เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหต้องไปเจรจาเกลี้ยกล่อมกัน เพราะว่าปีนขึ้นไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับความสูงเนี่ยสิบห้าเมตรได้ที่ชลบุรีเธอบอกเธอเครียดเหลือเกิน นะมีแฟนใหม่ด้วยอะปัญหาเศรษฐกิจก็ส่วนหนึ่งหางานทำไม่ได้ช่วงโค ค่ะ ค่ะ
วิด มีแฟนใหม่แฟนใหม่ก็รับไม่ได้ หลังจากรู้ว่าเธอเนี่ยเคยมีลูกแล้วกับแฟนเก่า ปีนขึ้นไปเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับทำท่าเหมือนกับจะกระโดดลงมานะฮะสุดท้ายเนี่ยไปช่วยกันได้โชคดีจริงๆนะครับ อืม
ตูมาเร็วเราเข้าคุยกันสองคนเร็ว เดี๋ยวหนูเปิดประตูเลยจะได้คุยสบายๆเดี๋ยวให้หนูคุยกับเขาเลย เจนได้ยินไหมหนูมีอะไรคุยกับเขามาเดี๋ยวหนูเขียนส่งมาเดี๋ยวพี่สื่อให้ โอเคเลย เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟแล้วครับ

อะ มาไป มาลุกลุกขึ้น มา อ่าไม่ต้องร้องมามา หนูเหนื่อยอะ นี่ฮะ จากที่เห็นตอนนี้เนี่ยปีนไปอยู่ที่ระเบียงชั้นห้านะครับ
ชั้นห้องห้องของชั้นห้าของห้องเนี่ยนะฮะ คือ ห้อยขาออกมาแล้ว ตอนนี้คือห้าโมงเย็นนะ
ค่ะเจรจากันแบบเกลี้ยกล่อมกันไปโอ้โหนู่นอะถึงสองทุ่มได้ครับทุกผู้ชมครับ
ชั่วโมงได้นะฮะทีแรกดูท่าทางเหมือนกับจะไม่เป็นผล
ทางตำรวจนะทางกู้ภัยเนี่ยต้องเอาเบาะลมมารอแล้วนะฮะ
เอารถกระเช้ามารอแล้วนี่สิบห้าเมตรเนี่ย
กะว่าถ้าเกิดโอ้โหอยู่ดีเธอทิ้งตัวลงมาเนี่ย
ท่าทางจะถึงขั้นเสียชีวิตแน่สูงเหลือเกิน
เธอก็ร้องไห้ตลอดเวลาผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบสองนะ
สมมุติว่าชื่อน้องเจนก็แล้วกันเธอก็ร้องไห้สะอึกสะอื้น
เอาแต่บอกว่าเหนื่อยเหลือเกินนะนี่เป็นหอพักนะครับ

ตรงนอกระเบียงตรงลานจอดรถตรงนี้
ก็เจรจากันทางหนึ่ง
เธอก็ไม่คุยด้วยต้องสอด
กระดาษเข้าไปเขียนแล้วสอดเข้าไป
ว่าต้องการแบบไหนอะไรยังไง
คือเธอบอกว่าเธออยากจะคุยกับผู้ชายคนหนึ่งชื่อภูผา
เป็นแฟนที่เพิ่งคบกันได้สองเดือน
แต่ตอนนี้มีปัญหากันอยู่เพราะว่าเขารับไม่ได้
เพราะมารู้ว่าเธอเนี่ยเคยมีลูกกับแฟนเก่ามาก่อน
นี่ฮะ ถามว่าเอาแล้วภูผาคือใคร
ยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยนะครับ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็หาทงหาทางนะ
ในการที่จะพูดคุยจนได้นะครับ

คือตอนที่สอดจดหมายเขียนเข้าไปเนี่ยว่าเออต้องการให้ช่วยแบบไหนอะไรยังไง

ตอนนั้นเธอก็ยังพูดอยู่บอกอยากจะไปแล้วนะ
บอกกับเขาก็หมายถึงภูผาบอกไม่ต้องรู้สึกผิด
เพราะว่าหนูเนี่ยเป็นความเจ็บปวดของทุกคน
ถ้าหนูอยู่ทุกคนจะเจ็บปวดอะไรประมาณอย่างนี้
พูดถึงปัญหากับแฟนใหม่นะบอกยังไม่เคยเจอหน้ากัน
แต่เขาไม่เข้าใจที่เธอเคยมีลูกกับแฟนเก่าซึ่งเลิกกันไปแล้ว
นี่ฮะแล้วไปบล็อกเฟซบุ๊กบล็อกไลน์เธอก็เลยเครียด
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องโทรหาแฟนใหม่
ให้เขาพูดคุยให้เขาช่วยเจรจาให้

เปิดโฟนครับเปิดโฟน ไม่ได้นะครับ แล้วก็จนน้องเขาลงมาอยู่ข้างล่าง
เราก็โทรให้อีกทีคือเขาคุยกันถามน้องเขาทำไมถึงคิดฆ่าตัวตายอย่างนั้น
แฟนใหม่เขานั่นนะครับ
ใช่ครับคือว่าเขาเลิกเขาเลิกลากันไปแล้วแฟนเก่าครับเลิกลากันไปแล้วมีลูกด้วยกันแล้ว

คือเจ้าหน้าที่ของอบตพานทองนะฮะที่เราคุยด้วยเนี่ยบอกว่า
ก็ใช้วิธีกันหลายทางนะครับ อย่างตอนที่กู้ภัยเขาเจรจาเกลี้ยกล่อมเนี่ย
เพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจตอนที่อยู่ข้างนอกระเบียงตรงนั้นเนี่ย
ก็ให้เจ้าหน้าที่ปพอีกสองนายเนี่ยปีนจากห้องด้านข้างเข้าไปภายในห้องของน้องเจนนะ
เพื่อจะกันไม่ให้วิ่งออกไปทางด้านหลังหรือว่าด้านหน้า
คือแบบเตรียมแผนกันไว้หมดข้างล่างข้างหลังข้างหน้าข้างระเบียง
ด้านหน้าห้องก็เจรจาสอดกระดงกระดาษเข้าไปคุยนี่ฮะป้องกันความผิดพลาดทุกทาง สุดท้ายก็โชคดีมากช่วยเหลือเธอ
ว่าเขาลงจากลงจากระเบียงแล้ว
สักพักหนึ่งเนี่ยพอเราส่งกู้ภัยไปคุยน้องเขาก็ถอยเข้าไปใน
ห้อง พอถอยเข้าไปห้องมันก็เป็นโอกาสดีที่เราต้อง
รีบทำผมก็ส่งเจ้าที่เข้าไปสองคนคนแรกก็คือไปไปเฝ้าประตูไว้ไม่ให้เขาวิ่งวิ่งทะลุออกมาแล้ว
คนหนึ่งก็คือเข้าไปเปิดไฟตอนแรกเข้าไปห้องมันมืดเพราะเขาปิดไฟหมดเลย
แล้วเราก็เลี่ยงความสนใจเขาโดยให้มูลนิธิไปชวนคุย
จริงถ้ามันยากกว่านี้เราอาจจะต้องโรยตัวลงมา
เพื่อมากระแทกเขากลับเข้าไปในห้องด้วย
จริงถ้าสถานการณ์ถึงขั้นนั้นอาจจะต้องวางแผนกันเยอะกว่านี้
เราโทรศัพท์ไปคุยกับคุณภูผานะฮะ
ยังไม่เคยเจอหน้ากันเลยเนี่ยเขายอมรับว่าก็มีปัญหากันจริงนั่นแหละนะ
เกี่ยวกับเรื่องของน้องเจนที่เขาก็เพิ่งรู้ว่าเอา
เคยมีลูกกับสามีเก่าก็อาจจะทำให้แฟนสาวเนี่ยเครียดนะ
แต่ตอนนี้ก็ได้พูดคุยกันแล้วได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว มีอาการแบบเครียดอะไรไหมฮะ เรื่องที่บ้านนะครับ ไอ้ที่บอกไอ้เรื่อง
ลูกเรื่องเต้าอะไรอย่างเงี้ยไม่เกี่ยวกันใช่ไหมครับ หมายถึงเครียดที่บอกว่าเรารับไม่ได้เรื่องนี้หรือเปล่าหรือว่าอย่าง เออก็มีครับ ไม่รู้ครับ ที่บอกว่าเรารับที่เขามีลูกกับแฟนเก่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นความเข้า
ใจผิดไหมครับหรือว่ายังไง ไม่รู้เหมือนกันครับ และล่าสุดนี้ได้คุยกันไหมครับหลังจากเกิด
ส่วนน้องเจนนะครับท่านผู้ชมครับ
เราได้เจอเธอวันนี้เนี่ยเธอกำลังจะไปกำแพงเพชร อ่านะฮะ
ขอดูภาพวันนี้หน่อยมีไหม
นี่เป็นภาพเมื่อวานนะฮะอันนี้เราได้คุยด้วยนะครับ
เธอบอกเธอกำลังจะไปกำแพงเพชรแล้วนะ
หลังจากที่ได้พูดคุยเคลียร์ใจกับทางแฟนนุ่มคนใหม่

ตอนนี้ก็สบายใจขึ้นทำไปเพราะเครียดจริง
แต่เธอบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เธอเคยมีลูกกับสามีเก่านะ
ลูกเธอตอนนี้อายุขวบกว่าสามีเก่าก็เลิกกันไปนานแล้ว
ที่เครียดจริงเนี่ยคือเรื่องภาระค่าใช้จ่ายเพราะ
หาเงินลำบากเพิ่งทำงานใหม่ได้สองเดือน
นะก็อยากฝากขอโทษทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่
เจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยที่เข้ามาช่วยเหลือ
เก่าอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ

ไม่เกี่ยวค่ะ อืมแต่เราเครียดเครียดเรื่องอะไรเล่าให้พี่นัทฟังหน่อยสิ อ๋อมันพวกแบบเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะพี่เออเพราะว่าแบบ ตอนนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีด้วยมันทำอะไรก็ลำบากค่ะ แต่แต่หนูยังไม่มีลูกใช่ไหม มีค่ะแต่ว่า คือ น้อง ใช่ค่ะใช่ไม่ได้ท้องค่ะ คลอดแล้วไม่ได้ใช่ไหม อืม คลอดนานแล้ว
ใช่ไหมครับ อืม แล้วแล้วกับแฟนเก่านี่ก็คือก็ไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เรามีลูกนู้นใช่ไหมครับ นานแล้วค่ะ

เธอบอกไม่ใช่นะฮะลูกนี่ขวบกว่าแล้วนะครับ
สพพานทองก็ ไปส่งนะส่งขึ้นรถตู้นะให้ไปหาแฟนหนุ่มคนใหม่นะครับ
ที่กำแพงเพชรนะก็จะเป็นครั้งแรกที่จะได้เจอหน้ากันนะ
หลังจากรู้จักกันสองเดือนรู้จักกันทางเฟซบุ๊คเท่านั้นนะครับ
ทางภูมิกับการสพพานทองนะครับพันตำรวจเอกอเนกบุตรอินนี่ฮะ
เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็น ท่านก็ มอบเงินช่วยเหลือไปให้ด้วย สองพัน บาท
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแล้วก็มอบให้กู้ภัยไปอีกกู้ภัยให้อีกกู้ภัยให้อีกหนึ่งพันนะครับ
ตอนที่พี่ตำรวจ นะไปส่งขึ้นรถช่วยเหลือก็ช่วยเหลือค่ารถไปอีกหนึ่งพัน
ก็ถือว่าก็มอบช่วยเหลือกันไปเธอจะได้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อ
เพราะเห็นบอกว่าเครียดเรื่องของการงานต่างในช่วงเวลานี้นะจะได้ไปหาแฟนหนุ่มที่กำแพงเพชรครับ